เหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเมษายนนะคะ
ช่วงประมาณห้าทุ่มที่มีคนร้ายยิงปะทะกับตำรวจบนมอเตอร์เวย์ภาพนี้ค่ะ

แล้วตำรวจเหมือนกับโดนยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจต้องไปหลบอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์ของรถคันนี้
คือตำรวจบอกว่าเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่แบบผิดสังเกต
มีผู้ชายกับผู้หญิงนั่งอยู่ในรถ
ตำรวจก็เลยจะไปตรวจสอบที่รถคันนั้น
แต่ผู้ชายที่อยู่ในรถยิงใส่ตำรวจเลย

แล้วก็หนีไปจับได้แล้วนะคะ
จับได้ทั้งคู่เลยทั้งชายหญิงที่อยู่ในรถนะคะ
นี่นะคะคือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกรุ่งเพชรค้าวัตถุนะคะ
เป็นตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปด

ทีนี้ค่ะล่าสุดตำรวจเนี่ยไปปิดล้อมรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จับตัวคนก่อเหตุได้
นี่คือนายสันติศักดิ์เห็นแสงหงอายุสามสิบแปดปีนี่คือคนที่ยิงตำรวจนะคะ
ตามภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่บนมอเตอร์เวย์นะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า แล้วก็จับแฟนสาวได้ด้วยค่ะ
นางสาวกนกวันคนคล่องอายุสามสิบสามนะคะ นำตัวทั้งคู่ไปสภ.บางปะกง
เพื่อไปสอบปากคำ นายสันติศักดิ์ โดนแจ้งข้อกล่าวหา
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานเลยนะคะ และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของปืนค่ะ
ส่วนนางสาวกนกวันแฟนสาวโดนข้อหาช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีการจับกลุ่มนะคะ
แต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมก็คือตอนไปจับตัวนายสันติศักดิ์คนนี้
ครับ เขาป่วย เป็นไข้ไม่สบายอิดโรยมาก อ่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า ครับ
ก็ต้องรีบนำตัวเข้าห้องขังรีบตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ผลของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ก็คือในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าเป็นโควิด จะไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
คือตอนนี้ผู้กำกับสพบางประกงบอกว่าตำรวจทุกนายที่ไปจับตัวผู้ต้องหา
จะต้องเฝ้าระวังอาการดูอาการของตัวเอง
แล้วก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเลยกลายเป็นว่าตอนนี้
ตำรวจเกือบครึ่งโรงพักต้องกักตัวว่าเสี่ยงติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังกันแบบขั้นสูงสุดเพราะไม่รู้ไงตอนไปจับเขาป่วยหรือไม่ป่วยยังไง
แต่เขามีไข้แล้วก็อิดโรยมาก รอผลอยู่นะฮะนายคนนี้นะ